หลังจากที่วัยรุ่นที่ไปโมโหแทนเพื่อนที่เป็นรายเดอร์
แล้วก็ไปตบกระจกรถของคู่กรณีจำได้ใช่ไหมฮะ

แต่ว่าคู่กรณีเขาไม่รับคำขอโทษนะ

ไม่ช่วยอะไรเอาไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนครับ
นี่ฮะหัวร้อนกันเป็นแถว
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายโมงครึ่งของ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานี่แหละครับ

ที่จะเปิดกระจกเคลียร์กันกับรายเดอร์กลุ่มนี้

คือจริงมันไม่ได้มีเรื่องกับคนขับรถคันนี้โดยตรงนะ ใช่ นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวถนนนครอินทร์พระรามห้านนทบุรี

เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ไปปาดหน้าอะไรกันเลยกับรายเดอร์นะ
แต่ระหว่างคุยกันเหมือนเพื่อนเขาวิ่งมา

เมื่อคืนเคยขับรถปาดหน้าใครหรือเปล่า
คนขับบอกอะไรปฏิเสธไม่ได้ปาดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยรถเขามีกล้องอยู่แล้วนะมีกล้องหน้านะ

ใช้มือตบกระจกรถข้างเลยแตกเลย
ทั้งทั้งที่รถคันนี้ไม่ใช่คู่กรณีโดยตรง
ซึ่งคนขับรถก็พยายามตามไปถ่ายคลิป
หนุ่มหัวร้อนคนนี้ก็ยังทำท่าเหมือนจะทำร้ายเขาอีกอะครับ
มาหลายคนเลยดูสินี่มาถามมาเอาเรื่องเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานตำรวจสภบางศรีเมืองก็เลยเชิญตัวทั้งสองฝ่าย

หนุ่มหัวร้อนมาแล้วครับชื่อว่าในบอย
นี่นายบอยอายุยี่สิบสามเมื่อกี้ที่ใส่หมวกกันน็อกเสื้อดำนั่นแหละ
บอกว่าวันที่เกิดเหตุผมขี่รถจักรยานยนต์มา
แต่ผมเห็นว่าเพื่อนผมที่เป็นรายเดอร์
กำลังไปเคลียร์และยืนเถียงกันกับคนขับรถอยู่
ก็เลยเดินไปถามแต่พอเห็นคนในรถถ่ายคลิป
มันแหมมันกระตุกต่อมผมอะ
ใช่แล้วคือเขาบอกว่าจังหวะนั้นน่ะนะนักข่าวยังถามเลย

เขาบอกว่าคือผมไม่รู้หรอกเหมือนกับผมปัดแบบปัดฟาดไปที่กระจก
อารมณ์ชั่ววูบ หายคิดใช่ไหมตึกสักทีหนึ่งนี่ตีไปทีหนึ่ง ต่อมานะฮะ ใช่
ทีนี้เนี่ยคนขับรถซึ่งเป็นผู้เสียหายก็เดินทางมาที่โรงพัก
สองคนผจันหน้ากันเผชิญหน้ากันแล้วเป็นยังไงล่ะ
นายบอยยกมือไหว้คนขับรถเก่งชื่อว่าคุณหนุ่ม
ในบอยยกมือไหว้รับปากผมขอโทษนะฮะ
ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะครับ
คุณหนุ่มว่าไงไม่ผมไม่รับคำขอโทษ
ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายไปเลย อืม
ไหว้สวยไม่ช่วยอะไรเอาไปดูช่วงนี้หน่อยครับ
ไม่ควรทำแต่เกิดไปแล้วผมยอมรับผิดนะครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรจะแก้ตัว ตามตรง ก็ยอมรับผิดตามยอม ยอมรับทุกอย่างครับเพราะว่า มันแก้ตัวอะไรไม่ได้แล้ว คือถ้าเขาแก้ตัวเขามีเหตุ
เพื่ออะไรเพื่อคนที่คุณเคยคุยกัน

บาดเจ็บสาหัสหรือผมเสียชีวิตเนี่ย
คนนั้นเขาช่วยคุณได้ไหมผมถามย้อนกลับไปเนี่ย
คุณเป็นอะไรกับเขาครับเป็นญาติกับเขาหรือเปล่า

ไม่ใช่

โอ้ยเนี่ยคือตัวทางฝั่งของคุณหนุ่มใช่ไหมที่ขับรถ

เขาก็เจอขับรถแล้วก็เจอรายเดอร์

จะได้จำไว้ บอยโดนหนักเลย ต้องบอกว่าบอยโดนหนักเลย
จริงแล้วบอยไม่ใช่คู่กรณีกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่บอยไปทำแบบนี้
ใช่แล้วคือระหว่างที่เจอตำรวจนะบอยยกมือไห้อยู่หลายรอบเลยนะคุณ
แต่ไม่ได้ช่วยเพราะคุณหนุ่มไม่ยอม
สุดท้ายคุณหนุ่มบอกคุณตำรวจครับ
ดำเนินคดีกับบอยไปเลยครับทำให้เสียทรัพย์
และคดีนี้มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท

ไม่รู้ว่าบอยจะสู้ยังไงคุณผู้ชมเพราะว่าคุณหนุ่มเขาไม่ยอมครับ
ก็มีการนำคลิปอีกมุมหนึ่งที่เขาถ่ายเอาไว้มาให้ดูเหมือนกัน
ประมาณว่าเดี๋ยวสังคมต้องดูอีกมุมหนึ่ง
อย่าดูแค่มุมนั้นมุมเดียวทางผมก็มีคลิปให้ดูเหมือนกัน

หน้าแล้วให้ผมชน ไม่ผมไม่ปาดให้คุณชนถ้าผมถ้าผมไม่ ปาดกันชนครับ คุณคุณจะหนี คุณจะหนีผม จอดรถ ถ่าย ถ่ายรูปตรงนี้
ผู้ชายที่ถือโทรศัพท์มือถือในภาพนั้นคือคุณคุณหนุ่มนะ คุณหนุ่มเพราะว่าคลิปนี้
มาปาดหน้าผมอันนี้คนก็ผิดใช่ไหมล่ะ
อยากให้ดูอีกมุมหนึ่งแต่เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ย
ใครปาดใครก่อนแต่ว่ารายเดอร์เขาบอกว่าก็เนี่ย
ดูจากคลิปนี้ก็ประมาณว่ารถเก่งมาปาดหน้าเขา
จงใจจะให้เขาชนส่วนรถเก่งก็บอกว่า
ก็รายเดอร์จะหนีส่วนรายเดอร์เองก็สวนว่าใครจะหนี
ผมก็จอดคุยกับคุณอยู่เหมือนกับว่าเขามีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น
จังหวะนี้คือรถเก่งก็ปาดหน้ารายเดอร์กลับอีกทีนึง
เพื่อให้จอดเคลียร์กันอะไรแบบนี้

แล้วว่าคลิปนี้มันเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ปัดหูช้าง

แล้วพ่อหนุ่มรายเดอร์ที่เป็นบอย

ก็เลยไปปัดกระจกรถเขาแตกนะครับ
ก็ว่ากันไปตามหลักฐานที่มีตำรวจก็รับแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ค่ะ